ที่แบบไปรับน้องขึ้นดอย
มชแล้วก็จะเห็นพี่เตี้ยไปด้วยนะ
นั่นคือเรื่องราวของพี่เตี้ยเขา

เตี้ยตายเมื่อวานนี้สารสั่งจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญานะ
สิบตำรวจโทในคดีทารุณกรรมสัตว์
หรือพี่เตี้ยตัวนี้ นะฮะ

นับอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการ

สิบตำรวจโทปริญญาปัญญาบุตรนะครับ

สิบตำรวจโทปริญญาจำเลยหกเดือน

ในความผิดฐานทารุณกรรมสัตว์

ให้ยกฟ้องลักทรัพย์อะไรอะ
ก็เอาหมายถึงเอาตัวพี่เตี้ยไป

ป้ายเรียกร้องความยุติธรรมให้พี่เตี้ยมช.

ค่ะอยากได้รับความยุติธรรม

ที่แบบเขามีตำแหน่ง

สารท่านอนุญาตให้สิบตำรวจโทปริญญา

ในชั้นอุทธรณ์นะครับคุณผู้ชม

จะสู้คดี สู้คดีให้พี่เตี้ยมชต่อไปอืม

เตี้ยมชเนี่ยหลายคนจำได้ว่าเตี้ย

มันเตี้ยขาสั้นน่ารักนะครับ

ฉายาว่าหมาสังกัดคณะวิทย์

ซากของเตี้ยเนี่ยนะครับมันตายอยู่

จากนั้นมีการสืบหาตัวผู้กระทำความผิด
ได้คลิปจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่า

ตำรวจโทปริญญาในคืนนั้น

สารใช้เวลาพิจารณาคดีนี้ประมาณสามปี
จนมานัดพิพากษาลงโทษจำเลย

ก็เดี๋ยวตำรวจนายนี้
เขาก็จะนะครับสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไปครับ